ประเด็นอาชญากรรมนะคะได้ตัวผู้ต้องหาก่อเหตุ
ใช้อาวุธมีดในการทั้งฟันแล้วก็แทงสองพ่อลูก
ที่บริเวณซอยศรีนครินทร์สิบเอ็ดนะคะ

สารภาพค่ะว่าเมายาสี่คูณร้อย
แล้วก็นำโทรศัพท์นั้นไปแลกกับยาเสพติดค่ะ
ภาพกล้องวงจรปิดบริเวณปากซอยศรีนครินทร์สิบเอ็ด
เป็นหลักฐานที่ตำรวจใช้เป็นเบาะแส
ติดตามจับตัวนายเอกรินทสา
พร้อมกับพวกรวม สาม คนนะคะ
จับได้ที่บ้านพักย่านสุวินทวงศ์
พร้อมกับยึดของ กลาง เป็นมีดอิโต้หนึ่งเล่มในฝั่งของคนขับ
โทรศัพท์มือถือแล้วก็รถจักรยานยนต์ค่ะ

ในคืนวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ค่ะ ผมมีคนอยู่ในใจ
โดยพลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
กล่าวว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุได้ร่วมกันปล้นทรัพย์

แล้วก็นายชัยวัฒน์บุญจรัสบิดาผู้เสียหาย
หลังพบผู้เสียหายลงจากรถโดยสารประจำทาง
บริเวณปากซอยศรีนครินสิบเอ็ด
โดยก็นำของแข็งค่ะฟาดที่ศีรษะผู้เป็นพ่อ

ขณะที่ลูกสาวที่ตกใจพยายามจะวิ่งหนีนะคะ
แต่ก็เกิดล้มลงก่อนที่คนร้ายเนี่ยจะเข้ามารุมฟัน
ทำให้ผู้เสียหายทั้งสองรายถูกฟันแล้วก็แทงได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ ครับ
โดยนายเอกรินนะคะสารภาพว่าเป็นผู้เข้าปล้นทรัพย์
แล้วก็ใช้มีดฟันผู้เสียหาย
ส่วนเพื่อนอีกสามคนทำหน้าที่ดูต้นทางนะคะ
ซึ่งหลังเกิดเหตุก็ได้นำโทรศัพท์มือถือ
ไปขายให้กับนายอนุชาแก้วกุฎฉิม
เพื่อแลกกับยาเสพติดจำนวนนึงค่ะ
โอ้โหภาพวงจรปิด เห็นแล้วก็สะเทือนใจ โหดเหมือน กัน
นี่คุณพ่อก็พยายามที่จะลุกขึ้นไปช่วยนะฮะ
แม้ว่าตัวเองจะบาดเจ็บสาหัสก็ตาม

อันนี้ตั้งข้อสงสัยสำหรับเพื่อนบ้านเหมือนกันนะ
เพราะว่าบางทีเหตุร้ายเกิดเนี่ยตรงหน้าเนี่ย
บางครั้ง ความกล้าในการที่จะเข้าไปช่วยครับ

ว่าเอ๊ะทำไมอีกสองท่านที่เดินเข้ามาดูดายเกินไปหรือเปล่า
แต่ว่าถ้ามองตามรูปการณ์คนร้ายมีอาวุธฮะ

นอกจากนี้นะคะผู้ต้องหาก็ยอมรับด้วยนะคะว่า
ก่อนก่อเหตุเนี่ยได้ดื่มยาเสพติดประเภทสี่คูณร้อย
ซึ่งตำรวจก็ได้แจ้งข้อหาร่วมกันปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธ
แล้วก็ใช้ยานพาหนะรับซื้อของโจร
และข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
ส่วนนายพรชัยสิงสาหัสผู้ต้องหาอีกคนนึง
ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการหลบหนีนะคะ
ยาเสพติดสี่คูณร้อยเนี่ยเป็นยาเสพติดประเภทหนึ่ง
ก็เป็นที่วัยรุ่นนิยมใช้กัน
เป็นส่วนผสมของน้ำใบกระท่อมโค้ก
แล้วก็ยาแก้ไอหรือว่ายากล่อมประสาทอื่นๆร่วมกันด้วยนะคะ